คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ
เป็นเรื่องราวของรถที่มีกล้องติดหน้ารถ

คันหนึ่งนะกับอีกคันหนึ่งเป็นแท็กซี่
เรื่องราวเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ลองคิดดูนะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้รถแล้วเจอแท็กซี่แบบนี้

เนี่ย คุณผู้ชมเจอแท็กซี่ คือเขาปาดเข้ามาแล้วเขาพยายามที่จะเหมือนเบรกเบรกเบรกเบรกเนี่ย

แล้วก็เห็นชัดเลยนะทั้งเลขทะเบียนแท็กซี่เขียวเหลืองเนี่ย
ป้ายทะเบียนหนึ่งมมขไข่หกสามเจ็ดสองกรุงเทพมหานคร
แล้วดูสิคะเมื่อกี้พอปาดเข้ามารอบแรก

เนี่ยพอขับไปเรื่อยๆก็ยังพยายามอะค่ะ
พยายามแบบเหมือนกับแบบคนที่ขับตามก็หงุดหงิดอะเนาะ
พยายามจะขวางพยายามจะยั่วยวนเขา
แต่ทีนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้
อันนี้ต้องบอกก่อนเหตุการณ์เพิ่งเกิดเมื่อวันอาทิตย์ช่วงประมาณเก้าโมงเช้า
จุดตรงนี้เห็นตึกช้างขวามือใช่ไหมคะ

พยายามจะเบียดขวาเข้ามาให้ได้นะครับ
ใช่ค่ะเขาก็ขับมาทางตรงปกตินั่นแหละ
แต่ว่าแท็กซี่จากซ้ายเขาพยายามจะเบี่ยงเข้ามา

ก็เลยทำให้รถที่ติดกล้องอยู่
บีบแตรสั้นไปครั้งเดียวนะ
คือเสียงแตรเนี่ยปกติไม่ใช่บีบแต่แบบปี
อย่างนี้ไม่ใช่นะคุณผู้ชมเหมือนกับบีบเตือน
แบบคุณไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วคุณเข้ามาระวังสิ
แบบนั้น ทีนี้ก็ขับไปตามปกติ

จังหวะนี้คือขับจี้ท้ายอยู่ตลอดเวลานะ
หลังจากนั้นพยายามจะแซงขึ้นมาด้วย

คือทางตรงนั้นมันก็ทำทำรถไฟฟ้าใช่ไหมทำรถ
ทำถนนด้วยแล้วมันก็เลยแบบเนี่ยทางแคบดูสิคะ
ขับเส้นนี้ก็ต้องระมัดระวังเขาก่อสร้างกันอยู่

เนี่ยแซงขึ้นมาแล้วก็มาปาดหน้ารถเจ้าของคลิป

เพราะว่าเธอก็ยอมรับนะ
จังหวะนั้นช็อตนั้นเนี่ยอารมณ์โมโหมันก็ขึ้นมาเหมือนกัน

เพราะว่าแท็กซี่ก็จงใจที่จะเบรกกระทันหัน

แต่เธอก็เบรกได้ทันเหมือนกันนะคะ
หลังจากนั้นเธอขับแซงไปได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็รถแท็กซี่คันนี้ไม่ได้ขับตามเธอมา
คือตอนท้ายเจ้าของคลิปนะบอกว่าบางคนอาจจะคิดว่า

ก็แค่ถ้าเกิดว่าเธอปล่อยให้แท็กซี่เข้าเลน

แต่เธอรู้สึกแบบนี้ไงว่ารถของเธอน่ะอยู่เลนตรงกลาง

รถของเธอก็จะไปเบียดกับรถคันข้าง
ทีนี้ไอ้บีบแตรรอบแรกที่มันกลายเป็นปมปัญหา
เธอบอกว่าบีบแตรไม่ได้จะหาเรื่อง

แต่ก็ไม่คิดว่าหลังจากบีบแตรรอบเดียวเนี่ย
มันจะทำให้โดนจี้โดนปาดโดนเบรกกระทันหันแบบ นี้ เออ
มีคนเคยคิดแบบตลกหน่อยนะ
บอกว่าเสียงแตรมันน่าจะมีแบบว่า
มีอารมณ์นะเช่นบีบไปปีน

มันจะต้องมีเสียงแตรเยอะไหมระวังค่ะ

ก็บีบอีกทีเตือนครั้งที่หนึ่งแล้วนะคะ

การที่จะเลือก เสียงแตรไหนนี่ไม่ปวดหัวมากกว่า

เสียงแต่มันจะได้แบบสื่อความหมายได้
คุณเคยไหมล่ะไปบีบแตรรถใครแล้วเจอแบบปาดหยุดแบบนี้
ตอนนี้โชคดีมากที่รถผมแต่เหมือนจะเสีย
ดเข้าไปต้องกดลึกหน่อยมันถึงจะดัง
ดังนั้นเวลาบีบไปแล้วครั้งหนึ่งมันไม่ดัง
เราก็รู้สึกว่าโชคดีที่เราไม่ได้บีบเขา

เดี๋ยวเผื่อต้องใช้แตรแบบเร่งด่วนอันนี้อันตรายนะ
ใช้รถใช้ถนนใจเย็นกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม